ทีนี้คุณผู้ชมทางม้าลายเนี่ยนะคะ
จากจุดนี้ที่ดูคาติคันนั้นไปชนกับคุณหมอ

ถ้าเกิดว่าชาวเน็ตบอกว่าจริงแล้วไม่ใช่จุดนี้นะ
ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งแล้วชนคนเจ็บคนตาย
รู้ไหมคะว่าทางม้าลายตรงไหนในกรุงเทพ

ตรงแยกอโศก ตรงนั้นเนี่ยมีทั้งไฟจราจรนะคะเห็นไหมคะ
แล้วมีทั้งทางม้าลายตรงนี้ดิฉันไปเคยไปมา
คือก่อนที่คุณจะข้ามเนี่ยคุณต้องกดปุ่มก่อนว่า
ให้สัญญาณไฟเขียวฝั่งคนข้ามมันเขียวก่อน
แล้วถึงจะข้ามได้นึกออกไหมคะ
เราเนี่ยคนจะข้ามเราต้องกดก่อนแล้วเห็นไหมคะ
นี่ไฟเขียวแล้วนะเราก็เดินเลยเราก็เดินเลย

ไฟก็เขียวแล้วตรงนั้นก็มาลายด้วย

อันนี้สอนกันไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกจริง
ถูกต้องค่ะมันขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของแต่ละคนแต่ละบุคคล
จริงนะคะเห็นไหมคะวงกลมให้ดูแบบนั้นว่า
ฝั่งคนข้ามเนี่ยมันเขียวแล้วเห็นไหมคะ
นี่นี่ลูกศรสีแดงมอเตอร์ไซค์ยังไปต่อไหม
ไปต่อไม่รอแล้วจ้ะไม่ยอมหยุดอะ
ไม่ยอมหยุดอะนี่คุณผู้ชมผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่าจิ๋ม
คือชื่อแม่เอามาโพสต์ไว้ลงในทวิตเตอร์นะ
คนไปแสดงความคิดเห็นเยอะมากแล้วตรงนี้
ก็คือทางม้าลายตรงอโศกเนี่ยนะคะไม่เคยทำให้เรา
ผิดหวังคืออะไรแปลว่าอะไร ฝืนทุกวัน ฝืนทุกวัน
ข้ามยากมากข้ามยากมากจริงข้ามยากมากจริง
คือครั้นถ้าว่าไฟเขียวแล้ว
ฝั่งคนข้ามเราจะวิ่งพลวดไปเลยไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วดูตอนกลางคืนหน่อยไหม
ตอนกลางคืนกลางคืนเป็นยังไงกลางวันว่าข้ามยากแล้ว
นี่กลางวันแสกนะกลางคืนกลางคืน
ดูนะนี่คือไฟจราจรฝั่งคน
ที่จะได้ข้ามนะคะเขียวหรือยังเมื่อกี้เขียวแล้ว
เออมีรถฝ่าไหมฝ่าค่ะ
ฝ่าไหมฝ่าค่ะไม่หยุดไม่หยุดเลยนะคะ
ไม่หยุดเลยแล้วคนโพสต์เขาก็เลย
เอาคลิปนี้มาโพสต์เขียนแคปชั่นบอกว่า
ขอแถมความพินาศช่วงกลางคืนให้จ้า
จะตายมาแล้วหลายครั้งคือไม่ใช่พินาศ
เฉพาะกลางวันแถมกลางคืนด้วยกลางคืน
ก็แบบนี้เหมือนกันนะกลางคืนเนี่ยไฟส่องสว่างก็ยิ่ง
น้อยด้วยแล้วคุณดูสินะคะก็ยังไงอะ
แล้วเขาตั้งคำถามน่าสนใจบ้างบอกว่าลองคิดดูนะว่า
ถ้าเกิดว่าลูกคุณญาติคุณกำลังจะข้ามถนน
ถ้าอยากให้รถคันอื่นปฏิบัติกับลูกคุณพ่อแม่คุณ
ญาติคุณอย่างไรคุณก็ต้องทำกับคนอื่นแบบนั้น
ถูกต้อง ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้
จบหรือยังยังไม่จบมีคลิปทางม้าลาย
โศกจุดนี้คุณผู้ชมพอมันเผยแพร่ออกไปนะคะ
ปรากฏว่ามีคนมาแสดงความคิดเห็นคืออย่างนี้ไง
โศกเนี่ยทำไมคนไม่อยากจะหยุดแม้ว่าเป็นทางม้าลาย
เพราะว่ารถมันติดไงบางคนเนี่ยคือรถ
ไฟเขียวแล้วก็ตามก็ไม่อยากจะหยุดไง
ไม่อยากจะรอไงตัวเองเสียเวลาเนี่ยค่ะกลายก็เลยกลายเป็นว่า
ที่มีการฝ่าฝืนมากที่สุดฝ่าฝืนอะไร
ฝ่าฝืนกฎหมายมากที่สุดนะคะ
อย่าว่าแต่ตรงอโศกเลยหน้าที่พักปุ้ยเนี่ย
โอ้โหมีทั้งม้าลายมีทั้งไฟให้กด

นั่นแหละฮะ ครับ นี่นี่มุมสูงมุมสูง ก็เคยเกือบจะโดนรถชนเหมือนกัน ใช่

เรื่องของการให้ทางม้าลายให้คนเขาข้ามแบบจริงสักที